สวัสดีค่ะ ข่าว ใส่ ไข่ สด นี่ครับ ข่าว ใส่ไข่ ใหม่ ให้เยอะ อืม ขำ ขำตัวเองอยู่ นางทำไม ว่าไงนางจะพูดอะไร อ้าวไม่ประกาศเลยเหรอ เปล่า
เดี๋ยวหยุดแล้วเดี๋ยวหยุดรายการแฉแล้ว จริง ฮะ หยุดพิจารณาตัวเอง เฮ้ยจริงเหรอ ทำไมอะ หยุดทำไมคุณแม่
โดนอะไรอะคุณแม่ แอนจักรพงศ์ทำไม
ไหนพูดซิยังไงคุณเล่าคุณบอกเลยคุณเปิดเปิดตัวเลย ทำไม เออเปิดไปเลยคุณแม่ เดี๋ยวค่อย คงจะ
แต่พรุ่งนี้ก็จะไม่ได้ทำแฉแป๊บนึง เดี๋ยวคุณผู้ชมตกใจนะเออแป๊บนึง
ตั้งแต่พรุ่งนี้ใช่ไหมหมายถึงทั้งรายการหรือตัวคุณทั้งรายการไม่ก็คือตัวฉันเองก็หยุดไง
พิธีกรที่วันนั้นทำงานของแอนจักรพงศ์ก็จะมีมดดำมีปุ๊กโก มีน็อตนึกออกมาเทปแอนจักรพงศ์
ก็เราก็น้อมรับผิดด้วยการที่แบบว่าหยุดทำรายการก่อน วันนี้ขอทำอีกวันหนึ่งก็เดี๋ยวก็ต้องดูว่าใครจะมาทำเนาะ
อ้าวรายการไม่ได้ปิดเหรอคะ คุณแม่พูดว่าหยุดแฉ อ้าวมึงจะให้กูปิดทำไม
หยุดแป๊บนึง มดดำหยุดพาพิธีกรแฉเขาไม่ต้องพูดอย่างนี้สิคุณไม่ไม่ชัดเจนน่ะ เธอมีรายการให้ฉันเหรอฉันจะ
ไหมฮะ ถ้ามีรายการใหม่ให้ทำไหมล่ะจะได้มา

เมื่อกี้ถ้าเกิดไปเข้าเร็วก็จะเชิญคุณแม่ออกนี่

พูดเลยคุณจะออกจากแฉแล้วไหมคุณออกเลยไหม

เดี๋ยวว่ากันน้องพี่หนุ่มน้องเออ
ขึ้นไหมถ้าขึ้นปุ๊บออกให้เลยนะเอาไหมทำไหมเอาไหม

ทันทีเลยออกไหมอ่าพูดประกาศเลยออกไหม
กล้าหน่อยใจนะมีไหมใจอะใจ
อ่าอย่าซ่อนอยู่ใต้เงาพูดเลย

เลยค่ะขึ้นเลยทันทีเลยเอาไหม

ไม่ใช่ตลอดไปเอาไหม
เอาไหม เอาแล้วเห็นไหม

เอ้านะครับก็เป็นอันว่าคุณพระดำประกาศยุติบทบาท

เพราะว่าเป็นประเด็นที่รายการแฉเนี่ย
ได้มีการนำออกอากาศเรื่องเรื่องราวของคุณแอนจักรพงศ์ใช่ไหม

มีเป็นประเด็นของทางกศธชก็ตำหนิมา

พิธีกรสามคนที่ทำในวันนั้นจะหยุดไปก่อนเลยสามวัน
ประกอบไปด้วยบุโกะและน็อตวรลิน
โอเคไม่สักสามเดือนอะ ฮะ

นี่เอา เคยเอ่ย เอ่ยปากแล้วนะ ออกหรือเปล่า

ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลวันนี้นะฮะ

รางวัลที่หนึ่งนะครับที่ออกนะฮะแปดสามห้าห้าสามแปด

เลขเลขแบบว่าไอ้นี่มาก แปดสามห้าสาม
แล้วก็มีเลขท้ายสองตัวนะฮะคือเจ็ดสาม

นี่ไงแล้วก็มีแปดสามแปดแล้วก็สะท้อนอะ
เนี่ยนะฮะมีเจ็ดสามแล้วก็มีสองเก้า

แล้วก็เลขท้ายสามตัวก็คือศูนย์ห้าหนึ่งแล้วก็
ศูนย์หก นี่นะครับ อืม

ฆาตกรนะฮะที่ฆ่า

เรียกว่ามันไม่น่าเกิดขึ้นเลย
รถเมย์เรื่องนี้มันเกิดขึ้นอย่างนี้ครับ

นะครับไปหาแฟนแล้วก็

ทีนี้ได้มีการติดต่อโทรศัพท์

คุณพ่อคุณแม่บอกว่าวันนี้ขออนุญาต

หลังจากนั้นนิน่าก็ไปทานข้าวกับแฟน

กลับไปอยู่ที่บ้านแฟนเพราะหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย

จะออกไปเที่ยวข้างนอกกับเพื่อนได้ไหม

แฟนไม่ให้ไปนิน่าเนี่ยก็เลย

หลังจากนั้นนิน่าเนี่ยก็ย่องออกมาโดยการที่

พอกลับออกมาเสร็จปุ๊บใช่ไหมฮะ

ส่งไปให้เพื่อนดูแล้วก็ร้องไห้เราน่าจะมี
คลิปสุดท้ายของน้องอยู่ใช่ไหม มีไหมฮะ อ่าเดี๋ยวดูนะ จะมีคลิปสุดมีไหมทางทางของเรามีไหมฮะ คุณน้ำมีไหมคุณน้ำ ดูสิ ไม่มีนะ อ่า จริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็คือ ที่นางร้องไห้ ไม่มีฮะ โอเค
ตัวน้องเนี่ยนะฮะได้มีการอัดคลิปตัวเองแล้วก็ร้องไห้แล้ว
ส่งไปหาเพื่อนบอกว่าเนี่ยเสียใจมากเลยนะที่แฟนแบบเหมือนไม่ดูดี
ไม่ดูดำดูดีเลยไม่ยอมเดินมาส่งเลยอะไรอย่างเงี้ย
เสร็จแล้วช่วงเวลามาสักเที่ยงคืนสิบสามนาทีจนถึงประมาณสักยี่สิบสี่นาที
น้องนี่หนักขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้ามาในปั๊มเมื่อสักครู่นี้

อย่าเพิ่งเอานี้นะขอเป็นปั๊มเมื่อกี้ก่อนนะอ่า
เนี่ยนะฮะน้องนิดาเข้ามาก็คือจอดนะฮะแล้วก็เติมน้ำมันนะครับ
ปรากฏในปั๊มเนี่ยมันจะมีรถเก๋งอีกคันหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
น่าจะเห็นน้องนิน่าก่อนหน้านี้แล้วก็อยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะ
จริงเขาจอดรถแล้วก็เนี่ยเขาอยู่อย่างนี้นะไม่ใช่นะ
เขาจอดรถแล้วเขาลงมาปิดฝากระโปรงหลังสองครั้ง
หลังจากนั้นก็ขึ้นรถคันนี้เนี่ยขับรถออกไปนะครับ
ไปจอดอยู่ด้านหน้าเพื่อรอรถมอเตอร์ไซค์ของนิน่า
หลังจากนั้นพอนิน่าขับออกไปนะครับ นั่นแหละฮะ
และถึงได้เป็นประเด็นว่านิน่าเนี่ยมีเหตุไปถูกฆาตกรรมนะครับ
อยู่ในร่องน้ำกลางถนน แล้วที่สำคัญคือรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ทับตัวน้องอยู่ทั้งคัน อ่าตอนแรกเลยเนี่ยพ่อของนิน่าก็สงสัยว่า
ลูกเองเนี่ยไม่น่าจะเกิดอุบัติเหตุ เพราะว่า ร่องรอยของมอเตอร์ไซค์ ค่ะ
มีร่องรอยการถูกชนอะไรเลยถูกแล้วตัวน้องเองเนี่ยที่ใบหน้าเนี่ย
มีร่องรอยแบบการถูกตีด้วยของแข็งแล้วก็ยุบ นะฮะ
เชื่อว่าต้องมีคนทำแน่แล้วก็ในที่เกิดเหตุเนี่ยไปพบรองเท้าของผู้ชายหนึ่งคู่
รองเท้าผู้หญิงด้วยนะฮะแล้วก็เงินของน้องเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย บาทเนี่ยหายไปนะครับ
แล้วก็เอ่อเอ่อเสื้อของน้องเนี่ย ก็หายไปด้วยนะครับ ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ย
ตำรวจเนี่ยเขาก็มาดูกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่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

ตอนที่เขาเดินขึ้นไปถอยไม่ถอยถอยหยุดหยุด

ดูรองเท้าคู่นี้นะฮะ
ตำรวจเนี่ยสงสัยรองเท้าคู่นี้
เพราะมันไปตรงกับรองเท้าผู้ชาย
ที่เจออยู่ในร่องน้ำกลางถนน

ปรากฏตำรวจก็แบบเอามาเทียบเคียงกันดู

มันคู่เดียวกัน เลย แสดงว่าชายคนนี้ต้องเกี่ยวข้องด้วย
อ่ามันเหมือนกันเลย มันเหมือนกันเลย ด้วยพี่หนุ่ม
ประเด็นถัดมาที่ตำรวจเก่งคืออะไรรู้ไหม

ปรากฏว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยนะฮะ
ตัวหนึ่งอยู่ห่างจากปั๊มน้ำมันไปเนี่ย
ถ้าขับรถ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
รถคันนี้หรือรถมอเตอร์ไซค์ของน้องนิน่า

ปรากฏว่าตำรวจไปดูแล้วจับเวลาประมาณสิบนาที
นะฮะประมาณสิบนาทีนะครับ

ทั้งรถมอเตอร์ไซค์กับรถคันนี้หาย

หลังจากนั้นตำรวจนั่งรอไปจนทั้งถึงยี่สิบนาทีต่อไป

ถึงปรากฏรถคันนี้แค่คันเดียว
แต่รถมอเตอร์ไซค์ไม่มา

มันต้องเกิดเหตุระหว่างช่วง
จากปั๊มน้ำมันไปถึงกล้องตัวนั้น
ซึ่งจริงต้องมีแค่สิบนาทีเท่านั้นเองที่เดินทางไปถึง

ตำรวจได้มีการไปตรวจสอบอีกทีนึง

หลังจากนั้นตำรวจตามไปรูปตัวชายคนนี้นะฮะ

เนี่ยนะ มันคือคู่เดียวกับที่

เนี่ยนะครับปรากฏว่าชายคนเมื่อกี้ชื่อว่า

คือตัวเขาเองยอมรับสารภาพนะว่า
ตัวเขาเองเนี่ยเห็นน้องนิน่า

ตกลงไปในข้างทางซึ่งตรงนั้นเนี่ย
เป็นแอ่งเป็นเหมือนร่องกลางถนน
เสร็จผู้ชายคนนี้ลงจากรถนะฮะ

ชกท้องนิน่าสามครั้ง

แล้วก็ใช้อาวุธเนี่ยนะฮะ

ตีเขาที่ใบหน้า จนกระทั่งน้องเนี่ยเสียชีวิต โอ้ย

ทำเป็นว่าน้องเกิดอุบัติเหตุโดยการเอารถมอเตอร์ไซค์เนี่ย

เอาเสื้อของน้องเนี่ยไปเช็ดน้ำอสุจิตัวเอง แล้วก็ขับหลบหนีไป สุดท้ายตำรวจตามไปเจอนะครับไปตรวจ ดี เอ็น เอ ที่ซอกเล็บปรากฏตรงด้วย แล้วต้องแน่นอนว่า โอ้ย ซอกซอกเล็บน้องแสดงว่าน้องเขาต้องต่อสู้

ก็คือไปตรวจซอกเล็บก็คือว่าตรงกับไอ้คนนี้

เป็นหลักฐานทั้งหมดที่มัดตัว
สรุปง่ายคือเจอในปั๊มแล้วก็ถูกใจเด็กผู้หญิง

คือจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีคลิปยาวเรามีคลิปยาวไหมคลิปตัวยาวมีไหม
ถ้ามีคลิปตัวยาวจะเห็นว่ารถของของคนร้ายเนี่ยเข้าไปจอดก่อนแล้วรถมอเตอร์ไซค์ของน้องถึงตามเข้าไป
ตอนนี้เดี๋ยวต้องรอความชัดเจนอีกทีว่า นายปฐมคนนี้ไปเจอรถน้องเนี่ยกลางถนน
หรือเข้าไปจอดในปั๊มน้ำมันแล้วน้องมาที่หลังแล้วมันเพิ่งไปเห็น
เข้าใจป่ะตอนนี้มีแค่สองแบบนี้แต่ที่แน่ๆตำรวจเองเนี่ย
ไปดูกล้องวงจรปิดตัวที่มั่นใจว่ายังไงรถสองคันนี้ต้องผ่านไปในระยะเวลาสิบนาที

เดี๋ยวตัดภาพกลับมาเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง
สมมุติว่าน้องกับรถคันนั้นเนี่ยเขาอยู่ในปั๊มน้ำมันคือตรงนี้
ถูกไหมฮะจากจุดเนี้ยถ้าขับมาตรงกล้องตอนนี้
ซึ่งอยู่บนถนนเนี่ยนะจากปั๊มน้ำมันขับมาเนี่ย

นาทีต้องถึงนี่ยังไงกล้องตัวนี้ต้องเห็นภาพรถสองคันนี้
ผ่านมาตรงเนี้ยสิบนาที แต่ผ่านไปสิบนาทีรถจากปั๊มน้ำมันอันเนี้ย
ยังไปไม่ถึง เพราะแต่ผ่านไปยี่สิบนาทีรถคันนี้ไอ้รถเก๋งคันนี้
ผ่านไปแต่รถมอเตอร์ไซค์ไม่มีแสดงว่าช่วงเวลา ยี่สิบนาทีนั้น
ไอ้คนนี้ไปก่อเหตุก่อนที่รถรถสองคันไอ้รถรถของมัน

ก็ใช่ไงเคยก่อเหตุแบบนี้พรากผู้เยาว์อย่างนี้เหมือนกัน แต่ สุดท้ายแล้ว ก็โดนปล่อยออกมาไงแล้ว ก็ไปก่อเหตุอีก ผมเคยพูดในรายการนี้ไปแล้วนะ เรื่องแบบนี้ครั้งที่แล้วแต่มีคนคนนึงเนี่ยเข้ามาบอกว่าเขาทำเรื่องของสิทธิมนุษย์อะไร มนุษย ชนแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราพูดมันผิดนะ จริงๆแล้วระบบไม่ได้อยู่ที่ว่เขาเคย ทำมาแล้วโดนปล่อย อืมมนุษยชนอืมาเอ่อคนคนนี้ติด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

ที่มันถึงได้ออกมาทำอะไรแบบนี้ได้อีกผมค้านสุดตัวนะ
คืออันนี้เนี่ยผมพูดไปอาจจะมีด่าผมกลับมาอีก
ว่าทำไมถึงจะต้องแบบอย่างนู้นอย่างนี้คุณ
ไม่รู้อะผมรู้สึกแบบนี้ผมมีผมมีลูกสาว
แล้วผมก็รู้สึกว่าผมไม่อยากให้ลูกอยู่กับมนุษย์ที่มันอยู่
แบบนี้ด้วยกันในโลกอะแล้วเราไม่รู้ว่าวันหนึ่งลูกเราไปเจอเขาหรือเปล่า
หรือลูกเต้าเหล่าใครผู้หญิงรถเมย์เอง
คนที่ผมรู้จักผมรักผมอะไรอย่างเงี้ยผมไม่รู้จะไปเจอคนแบบนี้ไหม
วันหนึ่งพอมันเกิดเหตุขึ้นปุ๊บแล้วมันสายไปแล้ว
แม้กระทั่งลูกคุณแม่คุณญาติคุณ
อาจจะไปเจอไอ้คนแบบนี้ก็ได้แล้ววันนั้นคุณจะบอกว่าอ๋อ
ให้ระบบสอนสอนอะไรมันไม่ทันแล้ว
คนจะต้องสูญเสียไปเท่าไหร่ มันควรต้องมีระบบอื่นในการที่เขาล็อกตัวมัน

กฎหมายมันอาจจะต้องรุนแรงแบบเข้มงวดขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าอะไร
คือทุกวันนี้เขายืนยันว่าเขาบังคับใช้กฎหมายที่มันรุนแรงอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าผมไม่เข้าใจว่าสุดท้ายปล่อยมันออกมาทำไมไง
มันยังไม่ถึงกำหนดหรือว่ามันควรจะต้องแบบแยกนักโทษ
แยกคนที่มันมีเหตุแบบนี้เอาไว้อีกส่วนหนึ่งแล้วคือไม่ต้องให้มันออกมา
จนกว่ามันจะแบบหยุดที่จะทำแบบนี้หรืออะไรก็ตามแต่อะไรอย่างเงี้ย อืม นี่ผมยังมี

ไปฝึกมีเมียมันก็ไม่ใช่ใช่ถูกปะล่ะ
ผมว่ามันไม่ได้เป็นรสมันได้เป็นรสนิยมด้วยนะ
ที่มันเป็นแบบเนี้ยอืมอย่างครั้งที่แล้วจำได้ไหม
ที่มันมีคนที่ไปก่อเหตุแล้วก็บอกว่า
มันไปข่มขืนเด็กอายุสิบกว่า
แล้วมันก็บอกว่าแม่มันก็บอกว่า
ทำไมต้องไปทำอย่างนี้แม่เคยบอกให้เคยไปทำแล้วก็ออกมาอีก
ทั้งเด็กผู้ชายทั้งเด็กผู้หญิงแล้วออกมาแล้วก็ไปฆ่าเด็ก
ครั้งที่แล้วเนี่ยที่พูดเรื่องนี้แล้วก็ถูกจับติดคุกไปอีก
แม่เขาบอกว่าเขาเคยสอนแล้วนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
แต่ไอ้คนที่ทำบอกว่าไงรู้ป่ะ
ไม่อยากมาข้างนอกไม่อยากอยู่ในคุก เออ ไม่มันรู้สึกว่าก็ไม่เห็นเป็นไรติดคุก ก็ติด อืมก็เลยทำซ้ำแล้ว กลับเข้าไปใหม่อ๋อเหรอ มันไม่ได้กลัว ก็ ใช่แต่เขาถึงบอกว่ามันมีคนประเภทหนึ่งที่แบบเขาเขารู้สึกว่าการติดคุกเป็นเรื่องปกติไง เออก็เนี่ยคือ ก็ เยอะมาก เรา เห็นบ่อยนะคะแบบ เยอะมาก เยอะมากเม บางคนเขาคิดว่าการอยู่ในคุกอะ
ปกติเป็นเรื่องปกติสำหรับเขาเลยเพราะฉะนั้นแบบว่าการออกมาสิเป็นเรื่องแปลกสำหรับเขาอะไรอย่างนี้ เนาะอ้าวแน่นอนฮะแต่อีกสิ่งหนึ่งเมื่อวานนี้เราได้เห็น อืม
เกี่ยวกับการชุมนุมนะครับหรือเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยซึ่งวันนี้สิคนหนึ่งที่ ทุกๆคนต้องการได้ยิน
เสียงเขามากที่สุดก็คือนายกรัฐมนตรีวันนี้พลเอกประยุทธ์
จันโอชานายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกราโหม
เปิดเผยถึงการชุมนุมที่มีเหตุรุนแรงว่าเฮ้ย นายกก็พูดอย่างนี้
ว่า สื่อเนี่ยก็เห็นแล้วว่าเป็นความรุนแรงดังนั้นเนี่ยสื่อ
ต้องเสนอข่าวทั้งสองทางไม่ใช่บางสื่อเสนอข่าวเจ้าหน้าที่
ใช้ความรุนแรงเพียงข้างเดียวแต่ภาพอีกฝ่ายกลับไม่นำ
มาออกเลยแบบนี้ตนว่าบ้านเมืองอยู่ไม่ได้จึงขอร้องสื่อ
สื่อให้ยึดถือบ้านเมืองเป็นหลักด้วยไม่ว่าจะเป็นประชา
ธิปไตยแบบใดก็ตามคือเอาง่ายๆเมื่อวานนี้ก็ทุกคนเขาบอกว่า
ทำไมสื่อไม่นำเสนอสองฝ่ายทำไมนำเสนอเข้าข้างใดข้างหนึ่ง
ตลอดวันนี้นายกเขาก็พูดเหมือนกันว่าอ้าวสื่อเขาเสนอแต่ความ
รุนแรงนี่ไม่เสนอทางด้านแบบว่าตำรวจโดนทำโดนโดนทำร้าย
บ้างอันนี้คือสิ่งที่นายกเขาพูดแล้วบ้านเมืองเราเนี่ยจะอยู่
กันได้ยังไงแบบนี้ตนว่าบ้านเมืองอยู่ไม่ได้จึงขอร้อง
สื่อทุกสื่อนะฮะให้ยึดถือบ้านเมืองเป็นหลักด้วยว่าไม่
ว่าจะเป็นประชาธิปไตยแบบใดก็ตามนะครับเขาบอกว่าทั้ง
เนี้ยการใช้ความรุนแรงที่เกิดขึ้นนายกบอกเนี่ยเมื่อวาน
เอาง่ายมีทั้งแก๊สน้ำตามีทั้งเสียงปืนด้วยซ้ำไปมี
ทั้งปืนกระสุนยางซึ่งวันนี้เขาบอกว่ากระสุนยางเนี่ยเวลา
จริงมันก็เหมือนกระสุนจริงถูกต้องไหมฮะแต่มันแค่มัน

คนก็พูดว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยใช้ความรุนแรงกับประชาชนนะ
มีการยิงปืนมีการฉีดน้ำฉีดน้ำเป็นเรื่องปกติมีการ
แก๊สน้ำตานะฮะเขาก็ถามว่านายกทำไมต้องไปใช้
ความรุนแรงขนาดนี้ นายกเขาบอกเลยฮะว่าการใช้ความรุน
แรงที่เกิดขึ้นอะเพราะว่ามีการลุกเข้ามาในพื้นที่ของ
ตำรวจแล้วก็มีการใช้กำลังทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจเขา
ก็จำเป็นต้องใช้มาตรการตามมาตรฐานสากลออกไปอันนี้
คือสิ่งที่นายกพูดนะฮะ ซึ่งถ้าเราไม่ทำแบบนี้มันจะอยู่
กันยังไงประเทศชาติบ้านเมืองยืนยันว่านายกเขาก็บอก
เขาก็ยืนยันเหมือนกันว่าไม่ได้ละเมิดอะไรผู้ชุมนุมแต่
หากผู้ชุมนุมเนี่ยละเมิดกฎหมายก็เป็นเรื่องของเจ้า
ที่ที่ต้องดำเนินการดังนั้นขอให้เห็นใจตำรวจบ้าง
นะฮะคือเมื่อวานเนี้ยเราจะเห็นภาพจากออนไลน์ทั้งหมด
ว่าเฮ้ย ทำไมบางคนก็ถามว่ามันมีสองมุมอะเมย์พูด
ชุมนุมเขาจะบอกว่าสื่อไม่นำเสนอเลยว่าสิ่งที่
ประชาชนโดนยิงอยู่สิ่งที่คนโดนแก๊สน้ำตาสิ่งที่
คนโดนอะไรอะเป็นยังไงอันนี้คือ
ในโลกออนไลน์เมื่อวานถึงขนาดมีแฮชแท็กในทวิตเตอร์มากมายเลย

อันดับแรกทวิตเตอร์มีการแบรนด์กันมากมายเลย
ในที่สุดวันนี้นายกเขาพูดว่าเอ้าแล้วที่วันนี้ตำรวจโดนทำร้ายล่ะ
เขาบอกตำรวจบาดเจ็บก็หลายคนนะมีตำรวจเสียชีวิตด้วยซ้ำไปนะครับ
ซึ่งในขณะเดียวกันในโลกออนไลน์เนี่ยเขาได้มีการแชร์การถูกจับกลุ่ม
การถูกทำร้ายร่างกายโดยตำรวจเนี่ยชุดควบคุมฝูงชนเนี่ยต่อมาโตโต้ปิยรัตน์ครับ
หัวหน้ากลุ่มกาดวีโว่เนี่ยเขาได้โพสต์ภาพดังกล่าพร้อมระบุว่า
มีพยาบาลอาสาโดนกระทืบอีกแล้วครับ
แล้วก็จะมีการโพสต์ภาพคลิปเราเชื่อว่า
ล่าสุดครับมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ที่เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ควบคุมฝูงชนนั้นนะครับ
เกิดอาการหัวใจหยุดเต้นกระทันหัน

ก็ต้องมีการนำตัวส่งโรงพยาบาลราชวิถี

ร้อยตำรวจเอกวิวัฒน์สินเสิร์ชนะครับ
รองสารวัตรสังกัดสนธรรมศาลา
อย่างไรก็ตามเนี่ยแพทย์ก็ได้นำตัวเข้าห้องฉุกเฉิน
แต่ก็อย่างที่สุดแล้วก็ไม่เป็นผล
เมื่อวานนี้เรื่องม็อบก็น่าจะเป็นเรื่องที่
ร้อนแรงในโลกออนไลน์ใช่ไหมฮะ
หลายคนก็ตามติดกันตลอดเนาะ

ทำไมนำเสนอข่าวไม่ครบนายกก็พูดเหมือนกันว่า
สิ่งที่คุณเห็นกันมันเป็นแค่ความรุนแรงนะ

ไม่เห็นจะมีการนำเสนอว่าที่เขาโดนทำร้ายกันเลย
ก็มองต่างมุมกันไปนะฮะวันนี้
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการฉีดวัคซีนค่ะ
ตอนนี้เชียงใหม่ก็มีการเริ่มฉีดวัคซีนกันไปแล้วนะคะ
รอบแรกจัดไป สามพันห้าร้อย โดสให้กับ สี่ กลุ่มเสี่ยงด้วยกันค่ะ
ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว

ก็เป็นผู้ตรวจราชการสาธารณสุขเขตหนึ่งนะคะ
ก็ร่วมกันเป็นประธานในการดำเนินการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
ในกลุ่มเป้าหมายระยะแรก สี่ กลุ่มด้วยกันก็จะมี

เจ้าหน้าที่ท่ากัศยานตำรวจ

แล้วก็กลุ่มแรงงานกลุ่มประชาชนทั่วไป
ผู้ที่มีโอกาสจะติดเชื้อจากการประกอบอาชีพ

ผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนเป็นลำดับแรกของจังหวัดเชียงใหม่

ตามด้วยในแพทย์จตุชัยมณีรัฐ
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่
นายวีรพันธ์ดีอ่อนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็นายแพทย์วรเชษเตชรัก

ซึ่งรอบแรกในเดือนมีนาคม
จำนวน สามพันห้าร้อย โดสนั้น
จะเริ่มฉีดให้กับกลุ่มเป้าหมายอายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี
จำนวนทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คนค่ะ
ซึ่งบุคลากรสาธารณสุขด่านหน้า

หรือว่าต้องสัมผัสกับผู้ติดเชื้อโควิด๑๙

จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ คน
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่อื่นของหน่วยงาน
ที่มีความแบบเสี่ยงสัมผัสผู้ติดเชื้อ

ซึ่งก็จะทำการฉีดที่โรงพยาบาลนครพิงทั้งหมดเลย
นะคะแล้วก็ทางสอบคอเองก็ได้มีการพิจารณาให้จังหวัดเชียงใหม่เป็นหนึ่งในสิบแปดจังหวัดแรก
ที่ได้รับการจัดสรรวัคซีนโควิด สิบเก้า ในช่วง สาม เดือนแรก
จำนวนทั้งสิ้น แปดหมื่นสามพันห้าร้อย โดสด้วยกัน
โดยทางจังหวัดเชียงใหม่ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีการระบาดบ่อย

ขณะที่ประชาชนทั่วไปนั้นก็จะได้รับการฉีดวัคซีนนะคะ
ระยะที่สองในเดือนพฤษภาคมถึงเดือนธันวาคม
แล้วก็คาดว่าจะสามารถฉีดวัคซีนให้กับประชาชนครอบคลุมแบบว่า
ทั่วจังหวัดภายในปลายปีนี้

บางคนถามนายกจะฉีดเมื่อไหร่อ่า
นี่แหละสรุปนายกยังไม่ได้ฉีดนะนายกน่าจะฉีดประมาณสักกลางเดือนมีนาคม
วันนี้รัฐมนตรีช่วยคือหมอตีเนี่ยขออนุญาตเรียกว่าหมอตีแล้วกันนะครับ
คุณสาธิตปิตุเตชะเนี่ยรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขเนี่ย
เขาบอกว่า เขาวันนี้รัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขคือคุณหนูอนุทินกับหมอตีคุณสาธิตปิตุเตชะเนี่ย
ฉีดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วปรากฏว่าเข็มต่อไปที่จะต้องฉีดก็คือนายกรัฐมนตรี
เพราะตอนแรกก็บอกว่าคนที่จะฉีดคนแรกน่ะก็คือนายกถูกต้องไหมครับ
แต่ปรากฏว่านายกด้วยอายุนายกเยอะแล้วเนี่ย นายกก็เลยยังไม่ฉีด
มีปัญหาเรื่องของเทคนิคนิดหน่อยและการที่จะขึ้นทะเบียนแล้วก็ผ่านการรับรองต้องใช้เวลาเล็กน้อย
ซึ่งรับปากเราคือไม่เกินวันที่สิบห้ามีนาคมนะครับแล้วก็
มั่นใจว่าอายุการใช้งานของวัคซีนดังกล่าวเนี่ยที่นำมาจากเกาหลีเนี่ย
จะใช้ได้ทันแน่นอนเพราะว่ามีการเก็บในอุณหภูมิที่เหมาะสม
อายุของวัคซีนเนี่ยอายุของวัคซีนตัวนี้นะมันมีอายุอยู่ประมาณหกเดือน

จะได้ฉีดประมาณกลางเดือนมีนาคม

เดี๋ยวนายกจะให้ฉีดแต่กลางเดือนมีนาคม
ที่มีการทดลองกับกลุ่มผู้สูงอายุจำนวนมากแล้วพี่

โดยจะเป็นล็อตที่มีการนำเข้ามาจากประเทศไทยแล้วด้วยกัน
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเห็นนายก

คือเขายังไม่ได้มีการทดลองหรืออะไรก็แล้วแต่

ก็คือจะฉีดรู้สึกว่าหกสัปดาห์

คือประมาณสัก ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด วัน
ฉีดอีกหนึ่งเข็ม นะฮะ

โผล่อีกลายเมียหลวงแฉสามีทหารคบซ้อน

ไม่ใช่โลชั่นทาตัว ไม่เดี๋ยวก่อน
ที่หลังเนี่ยรอรอให้แบบยังไม่ทันจะกด

เดี๋ยวได้เอาไปล้างตัวอาบน้ำ

ยกเว้นนอกจากดำฟินอย่างอื่นดมได้ไหม โอ้ เออ ฮะ หอมหอม

อันนี้คือสำหรับผู้ชายเลยถูกต้องไหมครับ ป่ะคะ
อ๋อเหรอ แองจี้เขาไม่ได้เพิ่งทำมาใช่ไหมเขามีมานานแล้วใช่ไหม Top Country ตัวนี้เขามีมานานแล้ว ใช่ ใช่ค่ะตัวนี้มีมานานแล้ว

จิ๋วต้องส่งมาให้พวกผมใช้สักนิดนะฮะ หัวม้าหอมเห็นเห็นหัวม้ารู้เลยว่าหอมว่ะ
เนอะมันก็เป็นเอกลักษณ์ หนุ่มดูซิมีอะไรบ้างคะหนุ่ม
มีสบู่เอาใจเอาให้ถึงที่สุดค่ะลูก

เป็นสบู่หอมมิสทีนกลิ่นท็อปคันทรี่
เมื่อใช้อาบน้ำชำระผิวกายจะแบบสดชื่น

Top Country and then มีอะไรจ๊ะ

เป็นสิวอะไรอย่างเงี้ย ทำไมตื่นเต้นหนูเอ๊ะเข้าเข้าวันแรกตื่นเต้นขนาดนี้เลยเหรอคะ
อันนี้เรายังไม่เคยเห็นไงเพิ่งเห็นวันนี้ไง

คือที่เขาขึ้นอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่า
ไปดมหัวม้าแล้วหอมนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องตัวเรา

คือเขาเหมือนกับเห็นหัวม้าเนี่ยเขารู้แล้วว่าหอม

ก็ไปดูกันนะฮะสำหรับนี่ก็เรียกได้ว่ามีมานานแล้วสำหรับมิสทีน
อันนี้เป็นเซตที่แบบว่าตอบโจทย์สำหรับผู้ชายจริง

ส่งมาลองใช้เหรอ ต้องใช้หน่อย เก่งเนี่ย
ฉันได้วิชาจากหนุ่มเนี่ยฉันต้องแบบวันครูเมื่อไหร่นะเธอ

เธอจะต้องเอาทูบเทียนแพร่ใส่ดอกเออดอกเข็มดอกเข็ม

ครบอาทิตย์แล้ว ครบแล้วอาทิตย์นี้กูด่าได้เต็มที่

นึกออกมาโทรศัพท์มันมีค่าแค่นั้นห้าวันเธอ

ที่จริงคุณแม่ไม่ต้องไหว้หรอกเดี๋ยวคุณแม่ก็เก่งแล้ว
ไม่ใช่เสาร์ที่ผ่านมาล้วงตูมตามยิ่งกว่า
ล้วงอยู่นั่นน่ะคุณเป็นอะไรคุณบ้าแล้วคุณไปถ่าย ไอ้นี่คุณถ่ายอะไร คุณถ่ายหนังสืออะไร หรือคุณถ่าย มาดามฟินคุณไปถ่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ถ่าย ภาพนิ่งแล้ว ไม่ ถ่ายมาดามฟิน เออ
ฮะ เหรอ คุณนี่มัน บ้า อุ๊ย สนองนิด อืม เขาก็ สนองนี้ให้พี่นะเอาตูมตามมาถ่ายด้วยอะดูสิ
เนี่ยใช้ ก็สรุปง่าย
วันครูเดี๋ยวฉันกราบไหว้เธอเพราะว่าวิชานี้ฉันได้แต่ใดมากัญชัยประธานให้มานี่
วันครูเธออย่าลืมนะทูบเทียนแพร่ให้เต็มเหนียวหน่อย
ปีหน้ารถเมย์เตือนปีหน้ารถเมย์เตือนเรื่องนี้เตือนภัยสาวเหมือนกัน
เมื่อกี้เป็นน้องขี่มอเตอร์ไซค์อันนี้เป็นสาวคนนึงไปจอดรถที่ตลาดนัดชื่อดังอยู่ย่านรามอินทรา
ปรากฏว่าเจอโจรมาบุกล็อกคอ

เขาฮึดสู้เลยอันนี้เขามานี่เลยนะคะคือกลายเป็นเรื่องที่ถูกแชร์มากตอนนี้บนโลกออนไลน์
หลังจากผู้ใช้เฟซบุ๊คท่านหนึ่งเขาออกมาเตือนภัยผู้หญิงที่ขับรถไปเที่ยวคนเดียวตอนกลางคืน
โดยระบุว่าหลังจากไปเดินซื้อของที่ตลาดนัดชื่อดังแห่งหนึ่งย่านรามอินทราเสร็จปุ๊บ

ซึ่งที่ขณะบอกว่ากำลังจะกดสตาร์ทรถได้ยินเสียงประตูข้างหลังปิดปึ้ง
มีคนตามเข้ามาในรถเป็นผู้ชายคนนึงค่ะ
จู่เนี่ยก็ไปล็อกคอเขาจากเบาะหลังแล้วก็เอามือปิดปากก่อนจะข่มครูบอกว่าเงียบอย่าร้องนะ
ซึ่งตนเนี่ยขัดขืนจนสามารถเห็นหน้าคนร้ายได้แต่ว่าถูกบีบคอ
ก็กลัวมากว่าจะถูกข่มขืนตะโกนร้องในรถให้คนช่วย
รวมทั้งเขาเองก็พยายามที่จะเปิดประตูจนประตูเนี่ยแง้มออกมาได้
ก่อนจะผลักคนร้ายแล้วก็วิ่งออกจากรถไปตะโกนขอความช่วยเหลือทันทีนะคะ
ก่อนจะมีพลเมืองดีเห็นเหตุการณ์แล้วก็เข้ามาช่วยเหลือเธอ
ส่วนคนร้ายเนี่ยพบว่านอกรถเนี่ยมีคนดูต้นทางให้อีกสองคน
เขาก็บอกว่าโชคดีมากที่
คนนั้นเนี่ยไม่ได้ตามเข้ามาที่รถด้วย
หลังจากก่อเหตุคนร้ายทั้งหมดเนี่ยหลบหนีไป
โดยเหตุการณ์นี้ตนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
โชคดีที่ตัวเองเนี่ยไม่ถูกข่มขืนแล้วก็โจรเนี่ย

อยากจะเตือนผู้หญิงที่ไปเที่ยวไหนมาไหน
ไปคนเดียวขับรถอย่างนี้เนี่ยนะคะให้ระวังตัวมากขึ้น
เพราะว่าภัยเงียบอยู่รอบตัวเราทุกที่
โดยเฉพาะลานจอดรถตามห้าง
ทั้งตลาดเอ่ยสวนสาธารณะเอ่ย
รวมทั้งอยากจะฝากให้ในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ย
ระวังตัวด้วยเนื่องจากว่ายังจับคนร้ายไม่ได้
ทำให้คนร้ายเนี่ยอาจจะไปรอให้เรื่องมันเงียบ
แล้วก็กลับมาทำเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก

น่ะตลาดนัดคือเป็นที่ที่มีคนเดินพลุกพ่าน

เพราะเวลามันเปิดรถปุ๊บทุกประตูมันเปิดหมด
บางทีคนมันแอบแบบเห็นปุ๊บวิ่งตาม
เปิดประตูหลังขึ้นมาแล้วล็อกคอเลยอย่างนี้

จริงเห็นป่ะเธอหาคำตอบได้ยังไง

ผู้หญิงสวยแบบไม่มีแฟนกันเลยนะเดี๋ยวนี้
ผู้หญิงสวยทำงานดีไม่มีแฟน

จับมือมาจับมือแม่ผัวโทฉะนะครับ
กลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงอย่างมากนะครับบนโลกออนไลน์
ก็คือก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นเรื่องของการที่ไปแต่งงานซ้อน
ทั้งที่มีภรรยาแล้วก็มีทะเบียนสมรสอยู่แล้วนะครับ
เขาออกมาโพสต์รูปภาพของสามีเป็นทหารนะครับ
กับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นพยาบาลพร้อมระบุบอกว่า
ทำกันแบบนี้ได้ด้วยเหรอคะเราเป็นเมียหลวงมีทะเบียนสมรส
ต่อมาหญิงสาวคนดังกล่าวนะครับยังโพสต์คลิปวิดีโอเป็นคลิปเสียง
ขณะที่แม่สามีเองเนี่ยนะฮะโทรศัพท์ไปคุยกับพยาบาลสาวคนนี้
บอกจะร้องเรียนผอโรงพยาบาลและก็ต้นสังกัด
ที่พยาบาลสาวคนนี้ทำงานอยู่เพราะทำให้ลูกชายเธอนั้นต้อง
ออกจากราชการโดยฝ่ายพยาบาลสาวได้พูดสวนบอกว่า
หุบปากค่ะคุณแม่ หุบปากค่ะอุ้ยตาย เห็นไหมล่ะ

เอาเสียหายยังไง กูจะไปถึงผอโรงพยาบาลเลย มึงทำให้ กูออกจากราชการมึงก็ต้องออกด้วย ฮะ มึงจะมาเอา มึงมาฟังกินหรือมึงมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่เนี่ย กูมีหลักฐาน มึงมานอนที่นี่เอาเลยค่ะ เอา แม่คิดว่า คุณคิด ว่า คุณป้า
หุบปากค่ะคุณแม่ค่ะ อ้าว กูไม่หุบปาก ฮะ หุบปากค่ะคุณแม่ค่ะ อ้าว หุบปากหุบปากค่ะ กูไม่หุบปาก มานอนที่นี่นี่

คือแม่เนี่ยแม่เนี่ยเขาเข้าข้างลูกสะพ้ายเขา
เขาก็โทรไปว่าพยาบาลทำไมทำแบบนี้

ก็ไปทำให้ลูกได้ออกจากราชการ

ในส่วนของการเข้าไปร้องเรียนนะฮะยังไม่เคยเข้าไปร้องเรียนที่ไหนเลย
เพราะต้องเลี้ยงดูลูกที่ยังเล็กอยู่นะฮะ
แต่ก็ได้มีการโทรไปขอคำปรึกษากับทางผู้บัญชาของสามีเท่านั้นเอง
ซึ่งตนเองก็ได้รับคำแนะนำครับแล้วก็ความช่วยเหลือจากทางภูมิกับบัญชา

ในส่วนที่ทำงานของเมียน้อยนะฮะเราเองไม่เคยเข้าไปเช่นกันค่ะ
จะมีเพียงแม่สามีแล้วก็ป้าของสามีที่เคยเข้าไปเพื่อพูดคุยกับเมียน้อย
เพื่อขอให้เมียน้อยนั้นเลิกยุ่งกับทางลูกชายนี่อันนี้คือแม่เขาบอกนะฮะ
เพราะเขามีครอบครัวอยู่แล้วแต่เขาไม่ออกมาคุย
จึงได้คุยกันผ่านมือถือแค่นั้นเองก็เป็นคลิปอย่างเมื่อกี้ที่ปรากฏออกมา
หุบปากค่ะแม่ หุบปากคุณแม่เลิศเนอะ
ตัวผู้ชายก็ต้องไอ้นี่ด้วยไหมเอาจริงจริงนะคนกลางอะอ่า
ตลอดมันบอกคนเราจะคิดอยู่ฝ่ายเดียวมันเป็นไปไม่ได้
ไม่แต่เดี๋ยวนี้ถามว่ารู้ไหมใช่ว่าเขาต้องรู้
แต่แบบว่าถ้าตบมือข้างเดียวมันไม่ดังอยู่แล้ว ถูกไงเรื่องเนี้ย
นี่คุณหนุ่มเมื่อกี้นี้มีคนข่าววันนี้เขาลงแล้วครับ
เรื่องที่เมื่อกี้คุณเล่าของน้องที่เสียชีวิตเนี่ย
วันนี้แม่ก็เพิ่งไปรับศพมาพี่หนุ่มแม่เขาร้องไห้พูดกันไปว่าขอเถอะ
ขอให้คดีลูกเขาเนี่ยอยากให้ประหารชีวิตเถอะ
เขาพูดอย่างนี้เลยนะเขาบอกว่าพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องที่บ้านป่ายาง
คณะครูเพื่อนนักเรียนเนี่ยเขาไปลดน้ำศพกันบรรยากาศเนี่ย
ไปด้วยความโศกเศร้าเขาก็ไปคุยกับคุณแม่
แม่อายุเพิ่งสี่สิบหกคุณหนุ่มแม่ของเด็กเนี่ยเขาบอกว่า
เขาช็อกเลยลูกเขาทำอะไรผิดคือหลังจากที่เห็นลูกสาวเนี่ย
มาถึงวัดก็ล้ามร้องไห้ตลอดเวลาแม่เป็นลมเลย
น้าชายผู้ที่เป็นคนเลี้ยงผู้เสียชีวิตมาตั้งแต่เด็กเนี่ย
เขาบอกว่าไงรู้ไหมตนดีใจที่ตำรวจจับคนร้ายได้
อยากให้รับโทษประหารเพื่อเป็นตัวอย่างไม่ให้ใครทำอีก
ถึงแม้ในทางกฎหมายจะไม่สามารถทำได้ก็ตาม
และก็จะไม่อโหสิกรรมให้หากจะมาขอขมาก็ให้ไปขอข้างนอก
ชาวบ้านไม่ยอมให้เหยียบเข้ามาในพื้นที่โดยเด็ดขาด
เพราะทุกคนต่างคับแค้นหมดว่าความปลอดภัยในชีวิตของทุกคนอยู่ไหนหมดอะไร
ชาวบ้านในพื้นที่เขาก็ว่ากันอย่างนั้นว่าเฮ้ยความ
ความปลอดภัยในชีวิตของหมู่บ้านนั้นจะเป็นยังไง
ชาวบ้านทุกคนก็บอกเฮ้ยเขาก็มีลูกสาวเหมือนคุณ
หลายคนบอกความปลอดภัยมันไม่เหลือแล้วอะไรอย่างนี้
คือจริงอย่างที่คุณแม่บอกมาเนี่ยว่าอะไรนะเมื่อกี้โทษประหารทำไมนะ

แม่เขาบอกว่าเขาเป็นไปไม่ได้หรอกเขารู้ว่าอยาก
คุณน้าเด็กคนนี้น้าเลี้ยงมา
เขาก็บอกว่าอยากให้รับโทษประหารเพื่อเป็นตัวอย่างให้ไม่ให้ใครทำแบบนี้อีก
แต่ก็รู้ว่าถึงแม้ว่าในทางกฎหมายจะไม่สามารถทำได้ก็ตาม
ไม่ใช่ทางกฎหมายทำไม่ได้นะจริงทางกฎหมายก็ทำได้
เพราะโทษประหารเนี่ยยังมีอยู่แต่เหมือนผี

ลอยไปลอยมาอยู่ อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ เออ อืม
แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็เข้าใจแล้วก็ชาวบ้านทุกคน
วันนี้คือชาวบ้านไปที่วัดแล้วก็บอกว่าไม่มีคำว่าโอโหสิกรรมให้
เพราะว่าถ้าสมมุติตามใดคนคนนี้ยังจะอยู่หรือมีคนลักษณะแบบนี้อยู่
ความปลอดภัยในชีวิตของลูกเขาจะเป็นยังไงลูกหลานเขาจะเป็นยังไง
เนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบจริงแล้วผมว่า คนที่ มีส่วนรับผิดชอบ
หรือว่าคนที่ ดูแลเรื่องนี้อยู่จำเป็นต้องพินิจพิเคราะห์อีกทีหนึ่งด้วยนะ
คือไม่ใช่เอะอะอะไรก็คือปล่อยออกมาไม่มีโทษที่มันแบบว่าลงโทษที่มันแบบจริงจัง
หรือว่าบังคับใช้กฎหมายอย่างให้มันรุนแรงอะ อืม อืม
ไม่งั้นเรื่องแบบนี้มันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆเพราะสุดท้ายเห็นไหมฮะก็มีขึ้นเรื่อยๆเพราะเพราะคนมันไม่ได้กลัวไง ใช่นี่ขนาดแบบเนี้ย อืม
สุดท้ายก็ออกมาได้กูก็ทำอีกกูก็ออกมาเข้าคุกกับกูก็เข้าแล้วไงอะ
ชีวิตชีวิตคนพวกนี้วนเวียนอยู่แบบนี้ เออไม่ได้เป็นเรื่องแปลกเหมือนคนเหมือนคนที่บวชอะบวชเสร็จปุ๊บ ใช่

เนี่ยคือแล้วใครจะมารับผิดชอบชีวิตลูกลูกเขาหรือว่าอะไรเขาอะไรอย่างเงี้ยอืมเออ
มันควรต้องมีคนที่รับผิดชอบชีวิตประชาชน

เดี๋ยวทุกวันนี้คือคุกเราก็เข้าใจว่าคุกมันล้นอะ

ช่วงหน้าปฏิหารพญานาคกับเฟี้ยวฟ้าว

นี่เป็น

เพิ่งมาบอกว่าถูกตอนหลังแองจี้

อ๋อเหรอ เขาลงว่าเขาซื้อใช่ไหม แต่ไม่ถูกไง อ่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เคที่ดอร์ครีมกันแดดอัลตราไลท์

เดือนหน้าจะเมษาเราต้องทาแล้วนะคะ

เวลาอยู่ในบ้านนั่งดูทีวีเปิดไฟ

บอกว่าอะไรอีกแล้วล่ะ สินค้าที่เข้ามาเนี่ยนะเราพูดให้ขนาดนี้ต้องเพิ่ม

แล้วอันนั้นสนิทบ้านนู้นอันนี้สนิทบ้าน
ผมท้าเลยถลกขาขึ้นมาเนี่ยขนหน้าแข้งไม่มีแล้ว

ขนหน้าแข้งนี้อยู่ ใช่ไหม ใช่ยังเด็กอยู่
ผมบอกแล้วไง อิม
เวลาที่หนูจะทำอย่างนี้นะหนูต้องซื้อลอตเตอรี่มา
แล้วหนูโชว์ก่อนหนูถ่ายก่อนที่จะมีการถูก

ไม่พลาดเฟี้ยวฟ้าวถูกหวยอีกแล้ว
ปรากฏว่าเอามาตรวจคุณหนุ่มกัญชัยกำเนิดพลอย
ถูกเลขท้ายสามตัวเต็มเลย
นั่นไงคิดอยู่ว่าแม่คุณลุงนั้นน่าจะเป็นเทวดาแปลงกายเธอ

เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเขาบอกเลยว่าถูกถูกเป็นประจำเลย
ล่าสุดหนึ่งมีนาคมเนี่ยเฟี้ยวฟ้าวก็โพสต์ภาพที่ทำเอาแฟนต่างขนลุกภายในสำนักปฏิบัติธรรม
ธรรมเทพประธานโพธิสัตว์ที่จังหวัดน้ำที่ที่ตำบลน้ำแพร่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
เมื่อถูกหวยอีกแล้วนะครับเฟี้ยวฟ้าบอกว่าครั้งนี้อิมไม่ได้ฝันเนอร์เขาบอกอย่างนี้
เพราะว่าอิมเนี่ยมาคุมงานก่อสร้างถ้ำพญานาคเป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้ว
ยังโชคดีที่มีคุณตาพิการอยู่ดีมีคุณตาพิการคุณหนุ่มเดินมาหาอิม
ระหว่างคุมงานก่อสร้างถ้ำพญานาคเขาก็บอกว่าเขาก็เห็นคุณตาปุ๊บ
ก็เลยไปช่วยคุณตาซื้อไปซื้อลอตเตอรี่นะฮะเหลือใบสุดท้าย ก็จะกลับแล้วนะฮะ
จึงช่วยคุณตาที่พิการแล้วอิมก็รีบวิ่งไปเอานมเอาน้ำเอาขนมให้คุณตา
ว่าให้คุณตาเอาไปกินจะมีเรี่ยวมีแรงนะปรากฏว่าศูนย์ห้าหนึ่ง เนี่ยนี่เขาโชว์เลยศูนย์ห้า
นี่คือออกแล้วเข้ามาโชว์ถูกไหมล่ะ เออ มาโชว์แล้วเนี่ย
แต่ทีนี้อยากให้อิมเอามาโชว์ก่อนที่ก็จะออกออกรางวัล ก่อนประกาศผลน่ะ
แล้วทีนี้ถ้าถูกนั้นจะไม่มีใครคลอหาเลย เขาบอกย้อนกลับไปดูภาพสักนิดหนึ่ง
ขณะที่เฟี้ยวฟ้ากำลังก่อสร้างถ้ำอยู่มีบริเวณวงกลมสีแดงตรงไหนคะ
ไหนดูสิ ไหนวงกลมแดงๆตัวไหน วงกลมสีแดงๆวงกลมสีแดงตรงต้นไม้ใกล้เสาเข็ม ไหนวะ ไหนวะ
ไหน ตรงต้นไม้ใกล้เสาเข็มเธอดูดูดูดู เป็นรูปหน้าองค์พญานาค
พญานาคอะไรนั่นใบไม้มันแห้ง นั่นไง ไหนหนุ่ม ตรงกลาง
อ้าปากงับนั่นน่ะ ใบไม้แห้ง ไม่ใช่พญานาคเนอะ
ไม่ใช่ ขอโทษนะนี่ผมผมไม่ได้ดูถูกไม่ได้ลบหลู่นะ
ให้ผมดูเนี่ยผมดูไม่เป็นพญานาคผมดูเป็นหัวหมูด้วย ไหนวะ
นั่นไงสีน้ำตาลอม นั่นน่ะผมดูเป็นหัวหมูผมไม่ดูเป็นพญานาค เออจริงด้วยอะ
หัวหมูอ้าปากแงบแงบอยู่นั่นน่ะ เห็นไหมล่ะ เออก็ถูก
ใช่ไหมคุณดูเป็นหัวหมูป่ะล่ะ อะไร คุณหนุ่มคุณหนุ่ม
แต่เขาถูกลอตเตอรี่ทุกงวด ก็บอกแล้วไงบอกว่าให้เอามาออก
เอามาโชว์ก่อนที่จะมีการประกาศผล ไม่จะได้เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้อง
ชาวบ้านชาวช่องเขาจะได้ คือโดยส่วนตัวรู้จักกับอิมนะ
คือทีนี้มีคนคอลหาเขาเยอะ ก็ไม่อยากให้อิมไปถูกคอลหา
ต้องมาออกรายการพวกเราเนี่ยแหละ เอออิมก็ควรจะต้องแบบว่า
เอามาประกาศให้เอามาให้ดูก่อนอะลง ก่อนอะ อิมมาตามกระชาพามาดูดีกว่า
ไปไปเลยเดี๋ยวฉันไปสำนักอิมมาดีกว่าดูซิจะถูกไหมไปได้ไหม ไปสิ
ขออิมเลยเนี่ยขอพี่ เดินทางได้ยังอะได้แล้วเนอะ
ได้แล้วเชียงใหม่ได้แล้ว ไปได้แล้ว อืมคุณไปลำด้วยนะลำ ไปได้แล้ว

แต่คนก็เข้ามาอนุโมทนาบุญเยอะเธอ

ไปดูกระแตสักนิดนึงโอ้โห

ข้างนู้นไงคะมันจะมีผมปิดไง
คือบางคนก็บอกว่าถ้าใช่ทำไมก่อนลงภาพไม่ดูให้ดี
นี่แอบเห็นตั้งแต่พี่แตโพสต์ สี่ถึงห้า นาทีแรกเลย
มันสะดุดตาบางคนบอกอดคิดไม่ได้จริง
แต่ชาวเน็ตบางส่วนก็บอกว่ามันคือบราค่ะรู้จักไหม

เราก็ต้องเซฟมันกว่าเธอเอาลง
อยู่เรียนข้างกันคุณแม่อยู่ตอนที่เขา

มวยนะ นางชกมวยนะ

นางเป็นนักมวยตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหม

บล็อกเลยเหรอ เหรอ อ้าวไปแล้ว บล็อกเลย

สวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ